อุ้ยไอ้มาต้องลงไป โอ้โหนี่ภาพจากกล้องหน้ารถน่าตกใจเห็นไหมกระบะเขียวนี่ คือกระบะเขียวแซงซ้าย แล้วเสียหลัก พุ่งไปชนรถตู้ เหตุการณ์เกิดขึ้น
ถนนสายสามสิบสามตัดใหม่นะคะที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี
กู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีไปช่วยเหลือค่ะ
รถแปดล้อฮีโน่สีเขียวบรรทุกมะม่วงจากลำพูนเต็มคันรถอยู่ริมทาง
รถตู้สีขาวตกข้างทางสภาพพังทั้งคัน
นายอิสราสิงห์อ่ำอายุสามสิบเจ็ดคนขับเสียชีวิตคาพวงมาลัยเลย
ในฝั่งรถตู้ อ๋อฝั่งรถตู้เนี่ยดูสภาพรถตู้ โอ้โห
ผู้หญิงที่นั่งข้างคนขับบาดเจ็บไปหนึ่งนะคะ
ใกล้กับรถตู้มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศนะคะ
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตออกจากซากรถ
นายธวัชชัยคนขับรถแปดล้อบอกว่า
บรรทุกมะม่วงมาจากลำพูนไปส่งลูกค้าจันทบุรี
ขับมาบนถนนสายสามสิบสามตัดใหม่มาถึงจุดเกิดเหตุกระบะเขียวแซงมาทางซ้าย
แล้วเหมือนล้อมันตกไปไหลทาง
คนขับดึงพวงมาลัยกระชากมารถเลยเสียหลักพุ่งไปชนรถตู้
อ๋อเมื่อกี้ไงจังหวะพอดึงขึ้นปุ๊บแล้วเป๋ไปเลย
โอ้โหแล้วรถตู้เขาก็มาตามทางของเขาปกติอะเนาะ
โอ้โหเนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเสียงค่ะ
แซงซ้ายมาแล้วเนี้ยมันน่าจะเสียหลักอะครับพุ่งไปชนรถตู้ฝั่งนู้น แล้วก็พุ่งชนเสร็จก็กระเด็นมาหาผม แล้วรถผมก็ชนรถตู้มาฝั่งตรงข้ามเรา อ่าแล้วกระบะก็หมุนมาชนพี่
ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีก็ลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมหลักฐานนะคะ
คือจริงแล้วทางรถแปดล้อเขาก็เสียหายเหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนกับหมุนมาชนเขาอีกทีนึง
ก็เดี๋ยวจะต้องสอบประคำคนเจ็บเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ